หรือว่าให้ไปควอรันทีนภายใต้การควบคุมดูแลที่ใกล้ชิด

ก็ต้องก็ต้อง ก็อย่างที่บอกไง โจทย์ใหม่วันนี้นะครับเป็นโจทย์ที่ ก็ไม่ใช่ง่ายๆ
ประสานงานไปยังสถานเอกอัครราชทูตไทยที่เกาหลี
ประสานไปยังสายการบินต่างจากเกาหลีที่เข้ามาเมืองไทย
ว่าภายใต้กฎหมายใหม่นะไม่คัดกรองกันไม่ช่วยคัดกรองกัน
เอาคนที่มีเชื้อเอาคนที่มีปัญหาเข้ามาในราชนาจักรเนี่ย
จะต้องรับผิดชอบอะไรบ้างต้องส่งกลับ ค่าใช้จ่ายต่าง
แม้กระทั่งค่าใช้จ่ายในการ ควารันทีนในการกักตัว
ก็ต้องเป็นของเจ้าตัวนะครับ
มันมีมาตรการอยู่มีบทบรรยัติในกฎหมาย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราต้องกลับมาคุยเรื่องนี้กันอีกครั้งนะคะ
แต่ว่ามิติของเรื่องเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ
แล้วก็เป็นมิติที่เอาจริงนะคะเวลาเราพูดกัน
เรื่องนี้เนี่ยมันมันก็มีความเปราะบางอยู่นะคะ
เพราะว่ามันจะพูดทางใดทางหนึ่ง
มันก็จะยิ่งสร้างความขัดแย้งยิ่งสร้างความไม่เข้าใจ
ได้ง่ายกว่าสร้างความเข้าใจนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้มีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยจำนวนมากนะคะ
ในกรณีที่คนไทยซึ่งลักลอบทำงานอยู่ที่เกาหลีใต้นะคะ
อยากจะกลับมาเพราะว่าบางส่วนเนี่ยก็งานไม่มีแล้วนะคะ
เพราะว่าพอเกิดการระบาดก็ทำให้ งานมันหายาก
แล้วก็ ของกินของใช้ต่างมันก็ลำบากนะคะ
เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากเรื่องของการระบาดแล้วเนี่ยงานก็ลำบากไปด้วยนะคะ
แต่ทีนี้ในแง่ของการออกความเห็นว่าควรช่วยไม่ช่วย
ถ้าช่วยกลับมาควรจะมีมาตรการแบบไหนใครเป็นคนออกเงินนะคะ
อันนี้ก็เป็นคำถามที่รัฐบาลก็เรียนเชื่อว่าพยายามเร่งอยู่มากนะคะ
เพราะทราบดีว่าทุกคนต้องการคำตอบนะคะ
ในขณะที่คู่ขนานกันไปคือบรรยากาศของของความใช้คำนี้ก็อาจจะได้นะคะ
ของความไม่ลงรอยกันอย่างรุนแรงนะคะทั้งคนไทยที่อยู่ที่ประเทศไทย
ในขณะที่คนไทยซึ่งเป็นคนที่ลักลอบทำงานที่เกาหลีใต้เนี่ยก็
ก็มีความเห็นแย้งกันแทบจะโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ
แล้วมันกลายเป็นไม่ใช่ถกเถียงประเด็นนี้มันกลายเป็นความขัดแย้งที่ใช้คำพูดใส่กันค่อนข้างแรงนะคะ
ทีนี้วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันก็คือว่าถ้าตั้งหลักที่ว่านะคะ
ถ้าตั้งหลักที่ว่า ตัดสินใจที่จะพาคนไทยที่ลักลอบทำงานที่เกาหลีใต้กลับประเทศไทยเนี่ย
อะไรบ้างที่ควรจะตัดสินใจเลือกเป็นมาตรการและวิธีปฏิบัติที่เหมาะสมที่สุด
เพราะครั้นจะบอกว่าคงไม่ให้กลับคงไม่ให้มาดิฉันว่าน้ำเสียงของรัฐบาลก็ไม่ได้ไปทางนั้นแล้วนะคะ
เรียนว่ามีความชัดเจนอยู่แล้วว่ายังไงต้องให้กลับนะคะไม่ว่าจะกลับโดยที่เขาจ่ายเอง
หรือว่ารัฐเป็นคนรับผิดชอบก็แล้วแต่รายละเอียดต่างเหล่านี้เนี่ย
ว่ารัฐบาลคงมีคำตอบให้ทั้งหมดแต่วิธีปฏิบัติที่คนอยากจะทราบก็คือว่า
จะป้องกันการระบาดที่มีมากขึ้นได้อย่างไรไม่ได้แปลว่าทุกคนที่กลับมาจะเป็นนะคะคุณผู้ชม
แต่แค่ระวังได้อย่างไรว่าจะไม่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น
เรายังอยู่ระยะที่สองซึ่งกำลังไปสู่ระยะที่สามแต่ยังไม่เข้านะคะ
วันนี้สองท่านคุยกันกับดิฉันนะคะท่านแรกอันนี้ก็ น่าจะไฟทุกรายการเลยนะคะ
ทนายรณรงค์นะคะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
อีกหนึ่งท่านอาจารย์เป็นรองอธิการบดีมสยามนะคะแล้วก็เป็นนายกแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยนะคะ
ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อมรีลารัศมีสวัสดีค่ะทั้งสองท่าน

จริงอาจารย์มอนก็เคยอยู่ที่สมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยด้วย

อ่านะคะเดี๋ยวเอาคนนี้ก่อนนะคะ

มันมันทนไม่ไหวฮะคือมาตรการในการรับรองความปลอดภัยหรือมาตรการในการกักกันอะไรก็ไม่ประกาศออกมาเลย
กว่าจะประกาศโควิด สิบเก้า เป็นโรคติดต่ออันตรายก็ปาเข้าไปเกือบเดือน
แล้วพอประกาศออกมาก็ยังไม่มีคำสั่งชัดเจนว่าแล้วคนที่มาจากประเทศเสี่ยงยังไง
เข้ามาปุ๊บแล้วก็เดินช้อปปิ้งกันเลยไหมไม่ต้องป้องกันอะไรเลย
รอติดเชื้อแล้วค่อยไปเจอหมอไหม ไม่มีความชัดเจนเลย อ่า
และอีกอย่างหนึ่งพอมาเจอกับกลุ่มผีน้อยที่เป็นต่างด้าวแรงงานเถื่อน
หนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย แล้วก็ไม่ได้มีประกันสุขภาพอะไรที่เกาหลีเลยเนี่ย
แล้วพอจะต้องรักษาแล้วปรากฏไม่มีเงินจ่ายหรือยังไงไม่ทราบ
อยู่รักประเทศไทยขึ้นมาอยากกลับมา เราจะมีอะไรรับประกันว่า
เขาจะมีสำนึกสาธารณะทุกคน แล้วกักตัวเองอยู่บ้านได้ตลอด สิบสี่ วัน

ซึ่งก็มีคนไทยจำนวนไม่น้อยนะคะอาจารย์ไม่น้อยเลยจริงนะคะ
ที่ที่มีการทวงถามไปที่กลุ่มคนไทยที่เกาหลีใต้
แต่ทีนี้ลองค่อยคุยกันนี้ลองเป็นตัวแทนอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะคะ
คือทีนี้จริงถามหน่อยว่าใจจริงเนี่ยคือไม่อยากให้กลับเลย
หรือว่าถ้ามีวิธีปฏิบัติที่ชัดเจนของทางนี้
ของทางประเทศไทยในการเตรียมรับเนี่ยก็โอเค
ถ้ามีวิธีปฏิบัติมีสถานที่กักกันว่าจะไม่หนีไปเที่ยว
หลังจากกลับมาจากเกาหลีหรือหนีไปทำงานที่อื่น
อันนี้คุยกันได้ รอได้ แต่ถ้ายังไม่ชัดเจนให้ชะลอไปก่อน
หรือจะชะลอให้วัคซีนออกแล้วค่อยกลับมาก็ได้
อันนี้เป็นคำถามหรือว่าเป็นวิธีปฏิบัติที่เราต้องการให้ใช้
เฉพาะกับแรงงาน เฉพาะกับคนที่ลักลอบทำงานที่เกาหลีใต้
หรือทุกคนที่กลับจากประเทศเสี่ยงพื้นที่เสี่ยงคะ
ถูกต้องครับต้องใช้กับทุกคนไม่ได้ว่าเลือกเจาะจง
เฉพาะกลุ่มผีน้อยนะครับกับทุกคนเลย
แต่เพียงแต่ว่าเรากังวลเรื่องความรับผิดชอบต่อสาธารณะ
ขนาดไปยังหนีเข้าเมืองเลยกลับมาจะไม่หนีเที่ยวได้ไง
ไม่มีอะไรรับประกันเลยแล้วหมอจะต้องไปเสี่ยงอีกสักเท่าไหร่

ผมกังวลว่าเดี๋ยวหมอจะติดเชื้อพยาบาลติดเชื้อแล้วใครจะรักษาเรา

ว่าหน้าที่หนักจะไปอยู่ที่คนด่านแรก
แล้วก็คนที่จะต้องรับหน้าที่หนักก็คือบุคลากรการแพทย์
เอางี้เรียนลองแย้งทนายรณรงค์แบบนี้นะคะ
คือจริงแล้วถ้าเราจะกังวลประเด็นนี้
ต้องไม่ได้กังวลเฉพาะคนที่รักรอบทำงานที่เกาหลีใต้
แต่จริงแล้วต่อให้เป็นใครที่ไปเที่ยวในพื้นที่
ยงเนี่ยนะคะเมื่อกลับมาอันนี้ก็ต้องเป็นวิธีการทวงถามเหมือนกันหมดสิ
แต่วิธีกังวลที่มันกังวลหนักขึ้นก็คือ
ความรับผิดชอบเรื่องจิตสำนึกสาธารณะ

แล้วจะมีอะไรรับประกันว่าจะดูแลอย่างดี สิบสี่ วันในเมืองไทยไอ้
คนที่ไปเที่ยวหรือไปทำงานเนี่ยเขาไปถูกกฎหมาย
เขาก็ยังมีสามัญสำนึกเรื่องการรับผิดชอบต่อสาธารณะบ้าง
อาจจะมีหลุดบ้างแต่อย่างนี้หนีเข้าไปเป็นแสนเนี่ย
ไม่มีอะไรรับประกันเลยว่าคุณจะรู้สึกดีรับผิดชอบต่อประเทศไทย
มาแล้วจะไม่แพร่เชื้อหรือจะอยู่บ้านเฉย
คือวิธีคิดแบบนี้ที่ทวงถามคนกลุ่มนี้ที่ลักลอบทำงานที่เกาหลีใต้มากเป็นพิเศษเนี่ย
คือเรามองจากการลักลอบทำงานใช่ไหม

ถ้าผิดบอกดิฉันนะคะเดี๋ยวจะกลายเป็นดิฉันยิ่งพาไปกันใหญ่
คือเราเลยทวงถามว่าถ้าลักลอบทำงานที่นั่นเนี่ย
มันเท่ากับอนุมานได้ว่าจะไม่รับผิดชอบหรือไม่

ใช่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวดิฉันถ้ามีเวลาเดี๋ยวเราค่อยเขียน
เพราะว่าถ้าไปแบบถูกกฎหมายเนี่ย
เรามีช่องทางผ่านทางกรมการจัดหางาน
ก็ซื้อโคต้าไปตามขั้นตอนแต่ต้องจ่ายแพงหน่อย
อันนี้เหมือนเป็นแบบลักลอบเข้าเมือง

เพราะว่าชื่อเขาไม่ได้อยู่ในระบบหลักประกันสุขภาพของเกาหลีเลย
ป่วยอะไรขึ้นมาก็ไม่อยู่ในฐานระบบเลย
เราก็เลยไม่รู้ว่ามีการตรวจอะไรยังไงบ้าง
เพียงแค่รู้อย่างเดียวว่าสถานทูตเนี่ยเขารอ สิบสี่ วัน
รอสิบสี่วันเขาไม่ได้รอโรคติดต่อหรือโรคอะไรนะ
เขารอตามขั้นตอนเช็คว่ามีผลอาชญากรรมหรือเปล่า

แล้วส่งกลับมาเสร็จแล้วเนี่ยต้องเอาเงินภาษีผมไปดูแลไปไปตั้งไปตั้งแคมป์ดูให้

คือมันมีประเด็นที่เราจะแย้งได้ประเด็นที่เราทวงถามได้
อาจารย์มอนค่ะคือเอาอย่างนี้นะคะในมุมมองของหมอซึ่งจะเข้าใจว่า
ถ้าถ้ามีคนจำนวนมากที่มาจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ย

อาจารย์มันมีวิธีอะไรที่มันชัดเจนแล้วอย่างว่า
ถ้าเรารับกลับเข้ามามันจะต้องหนึ่งสอง
ไม่ใช่หนึ่งสองสามสี่ที่เคยหนึ่งสองสามสี่นะ
มันควรจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้เฉพาะไหมคะ
คือตอนนี้ผมต้องเรียนว่าอย่างนี้นะว่ามาตรการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
ทำอยู่ขณะนี้มันคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามมาตรฐานสากลแล้วนะ
ผมว่าเต็มที่มันจะถ้ามันมันอาจจะมีห้าหกอย่างที่เห็นที่อูฮั่นคือ

แต่ว่าสถานการณ์บ้านเราเนี่ยยังไม่ถึงอย่างนั้น
เพราะเราไม่ได้มีผู้ป่วยเป็นพันเป็นหมื่นคนนะฮะ

ที่ต้องไปฆ่าเชื้อในอากาศอะไรต่างๆด้วย
นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยเราทำเต็มที่
แล้วก็เรื่องอาการที่ว่านี่นะครับไข้เจ็บคอไอ

จะมีคนที่จะยังติดเชื้ออยู่เรื่องแพร่
น้อยฮะแล้วถ้าคนที่มีไม่มีอาการนี่นะฮะ
สมมุติถ้ามีเชื้ออยู่ในคอลองนึกดูภาพดูนะ
ถ้าเขาไม่ไอ ไม่จาม จะเอาชื่อที่ไหนออกมา
แล้วถ้าเขาลองลองแย้งนะแต่ถ้าเขาไอเขาจาม
ถูกต้อง ถ้าเขาไม่ได้อยู่แต่บ้านล่ะคะ
แต่แล้วบังเอิญดันอยู่ที่บ้านคุณไปไอจามนิดหน่อย
แสดงว่าอาการที่ไอจามคุณอาจจะไอสองครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

อาจจะจำนวนน้อยมากเพราะเขาไม่เคยมีอาการเท่าไหร่
อันนี้พูดอย่างนี้คือผู้ที่อาจจะหลุดได้
นะแต่ว่ามันจะมีน้อยมากเนื่องจากเรามีคนไข้แค่ สี่สิบ กว่าคน

เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงหลักการใหญ่คือว่า
ใครก็ตามที่กลับมาจากประเทศที่เราประกาศเรียบร้อยแล้วนะ
มีคนไข้เป็นร้อยคนนี่นะโอ้โหเยอะตั้งสิบเอ็ดประเทศนี่นะ

คุณจะต้องระวังตัวเองสิบสี่วัน

ทุกคนจะต้องโดนมาตรฐานเดียวกันหมด

ให้ดูต้นทางก่อนที่จะมาถึงประเทศไทย
แล้วก็แยกเลยว่าคุณมีไข้มีอาการไหม
อาจารย์แต่อย่างที่ทนายรณรงค์บอกเนี่ยนะคะ

คำถามคือเรียนลบสัญชาติไทยออกไปก่อนนะ

คือการที่รับคนจำนวนหลักพันเข้ามา
แบบทยอยเข้ามาอย่างติดติดติดติดติดติดกันเนี่ย

เราต้องพูดอย่างนี้ว่ามันมีโอกาส
ใช่เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อมีโอกาสปุ๊บเนี่ย
เราไม่ใช่อยู่ดีเอาเข้ามาแล้วก็มาวางอยู่ในที่ไหนก็แล้วแต่

เมื่อคุณมาจากพื้นที่เสี่ยงที่ว่าในเกาหลีเนี่ย

ถ้าคุณไม่มีอาการยังขอ สิบสี่ วัน คุณก็อยู่ทำจากตัวอยู่ถ้าคุณเราสามารถทำได้ที่จริงอย่างที่เนี่ยดีที่สุดก็คือต้องอยู่ในอย่างที่รอคนไทยที่มาจากวูฮั่นเนี่ยนะอยู่ในสถานที่ที่ดีพอสมควรนะเราไม่ได้บอกว่าต้อง
ไปอยู่ในค่ายทหารหรืออะไรหรอกเขาคุยกันแล้วให้
ว่าคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีอาการอาจจะมีการตรวจด้วย
อาจารย์หมายถึงว่าไม่ควรให้ต่างคนต่างอยู่บ้านตัวเองใช่ไหม

คือผมยังคิดว่าอันที่ดีกว่าก็คือว่า

จะเป็นเช่นว่ากลับมา หนึ่งร้อยสามสิบกว่าคน

สิบสี่ วัน เพราะอย่างนี้ผมเชื่อว่าตอนนี้คนไทย

สมมุติเขาบอกว่าอ้าวผมจัดไว้แล้ว อะคือ
อาจารย์หมายถึงว่าคือถ้าร่วมมือกันเนี่ย
คือถ้ารับผิดชอบตัวเองและรับผิดชอบต่อต่อส่วนรวม

อยากให้ไม่อยากให้มีเรื่องของอารมณ์ความขัดแย้ง
มาทำให้แบบเรื่องนี้มันจางไปใช่ไหมทีนี้ทนายรณ
ถ้ารับผิดชอบตัวเองได้ไม่หนีเข้าเมืองหรอกครับ

จะต้องมีพฤติกรรมเรื่องอื่นแบบนี้

ที่จะเข้ามาแล้วสามารถที่จะกักกันได้
ซึ่งอันนี้หน่วยงานรัฐต้องดำเนินการโดยไวและเร่งด่วน

สมมุติเข้ามาแล้วมีคนป่วยหรือติดเชื้อมา

แต่เดี๋ยวคือที่กำลังบอกเนี่ยคือต้องการที่เข้มงวดกว่าเดิมใช่ไหม

เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเขามาจากพื้นที่เสี่ยง

ขอคนที่ลงทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายกลับมาก่อน
แล้วก็ที่หลบหนีเนี่ยคือทีหลัง
จริงตอนนี้นะคะประเด็นมันมันเกินเรื่องนี้ไปพอสมควรนะมันเป็น

ซึ่งทนายรณรงค์เองก็ใช่น้อยเพราะว่าพูดออกสื่อเยอะ

แต่พอมันมีความกังวลว่าปัญหามันจะ

จะทำกันยังไงหน้ากากอนามัยก็หายากนะคะ

คุณผู้ชมคะเราถามในด้านนโยบายเลยนะคะ
เราคุยกับคุณหมอสมบัติแทนประเสริฐศุกร์นะคะ
เป็นนายแพทย์ทรงคุณวุฒิจากกรมควบคุมโรคนะคะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญอาจารย์อมรแล้วก็ธนารณแล้วก็ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ค่ะ

สำหรับกรณีเรื่องของคนไทยที่ลักลอบทำงานอยู่ที่เกาหลีใต้
แล้วจะกลับมาเนี่ยค่ะว่าวิธีปฏิบัติคือแบบไหนคะ

กลับเรียนว่าท่านนายกลงมากำกับนโยบายเรื่องนี้ด้วยตนเองเลยนะครับ

ก็มาตรการจะประกอบด้วยมาตรการก่อนกลับนะครับ
หลักก็คือว่าให้ทยอยกันกลับ
โดยสถานทูตไทยที่เกาหลีเนี่ยจะเป็นหน่วยรับแจ้งลงทะเบียน
แล้วจะประสานกับทางเกาหลีนะครับให้ช่วยคัดกรองเบื้องต้นที่นู่นเลย
แล้วก็ให้มีเวลาเหมือนกับกักตัวที่นู่นก่อนนะฮะประมาณสิบสี่วัน
ถ้าหากว่ามีใครป่วยเนี่ยก็จะสามารถเข้าสู่กระบวนการรักษาที่เกาหลีเลยนะฮะ ค่ะ
ครบเวลาแล้วนะครับจะเดินทางกลับเนี่ยก็จะมีกำหนดการให้ทยอยกลับ
คือก่อนขึ้นเครื่องก็จะต้องมีการวัดเครื่องอีกทีนึง
และจะมีการแจ้งข้อมูลนะครับแรงงานไทยที่อยู่ที่เกาหลีเนี่ยมายังประเทศไทยนะฮะ
อันนี้จะเป็นภาระหลักของกระทรวงการต่างประเทศที่จะช่วยดูแลเรื่องนี้นะครับ
แล้วหลังจากนี้พอมาถึงเมืองไทยเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับ
ก็จะมีการคัดกรองที่ด่านด่านสนามบินนี้นะครับ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ตรวจเจอว่าป่วยนะครับ
กลุ่มที่จะแยกเข้าสู่กระบวนการรักษาโดยตรงนะฮะ ค่ะ
ที่สองนี่กลุ่มที่ไม่ป่วยแต่ว่าเดินทางมาจากพื้นที่ที่มีการระบาดเยอะนะครับ
เช่นที่เมืองแดกูหรือว่าคยองซันนี่นะครับ
กลุ่มนี้ก็จะขอให้มีการกักไว้ในสถานที่ที่จะกำหนดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขณะนี้อยู่ในระหว่างการกำหนดพื้นที่กำลังขอความร่วมมือจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
เพื่อเตรียมการรองรับคนกลุ่มนี้นะครับ
กลุ่มที่สามคือกลุ่มที่มาจากเมืองอื่นที่ไม่ใช่เป็นจุดพื้นที่ระบาด
อันนี้ก็จะส่งกลับไปยังพื้นที่ของตัวเอง
แต่จะขอให้ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยช่วยหาพื้นที่เพื่อจะกักเขาไว้ก่อนนะ

ตรงนี้ก็จะประสานงานกับทางหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่
เพื่อจะจัดการบริการดูแลเขาในช่วงเวลาสิบสี่วัน
ถ้าหากว่าครบสี่สิบสี่วันแล้วไม่มีการป่วยอะไรก็กลับเข้าบ้านได้ตามปกติครับ
โดยที่ช่วง สิบสี่ วันนี้ถ้าป่วยก็จะเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วก็ตรวจคัดกรองเพิ่มเติมต่อไปครับ
ขอย้อนกลับไปนะคะว่าจนถึงตอนนี้วิธีปฏิบัตินี้เนี่ยคือจะใช้กับทุกคน
หรือจะใช้กับคนที่ลักลอบทำงานที่เกาหลีใต้คะ
ข้อมาตรการตรงนี้เราพูดเฉพาะกลุ่มคนไทยที่เป็นแรงงานอยู่ที่เกาหลีครับ
และเฉพาะแรงงานที่ลักลอบทำงานด้วยใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าตรงนี้ผมไม่อยากใช้คำพูดอย่างนี้นะ
แต่เป็นว่าก็คือเป็นคนไทยที่ทำงานที่เกาหลีกันแล้วกันนะครับ
เพราะว่าขณะนี้ก็คือถ้าถ้าเขาเข้าใจว่าทางรัฐบาลเกาหลีก็จะเหมือนกับนิรโทษกรรมให้ก็ถือ
ก็ถือว่าเขาไม่ได้มีความผิดอะไรทางนู้นแล้วครับ ค่ะคือ
ฉันไม่ได้กำลังจะตีตราหรือว่าจะบอกว่าคนกลุ่มนี้ทันทีที่เป็นคนลักลอบทำงานผิดไม่ใช่นะคะ
แต่ว่าประเด็นข่าวมันกำลังถูกแยกชิ้นมอง
เรียนถึงถามคุณหมอว่าคือวิธีการปฏิบัติเหล่านี้เนี่ย
เราใช้กับทุกคนที่มาจากเกาหลีใต้ไม่เกี่ยงว่าลักลอบทำงาน
หรือทำงานถูกกฎหมายหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นคนที่ไปกินอยู่
หรือว่าเป็นคนที่ไปอาศัยที่เกาหลีคือคนที่มาจากเกาหลีใต้เข้าระบบนี้ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ในเบื้องต้นนี้เราเราพูดถึงกลุ่มแรงงานที่มาจากเกาหลีครับ
แต่ว่าจะครอบคลุมถึงคนอื่นหรือไม่เนี่ยคงจะต้องมีการขยายความกันต่อไปครับ ค่ะ
ซึ่งในในส่วนนี้เองเนี่ยนะคะ เราณตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเราเริ่มใช้ แรกเลยเนี่ยคือ
ณตอนนี้คือคนที่อยู่ที่เกาหลีใต้ตอนนี้ที่มีการลงชื่อไว้กับสถานทูตที่นู่นทันทีเลยถูกไหมคะ
มาตรการนี้เพิ่งออกมาวันนี้นะครับก็คงจะมีการมอบหมายสั่งการการตามลำดับต่อไปครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นภาระงานของแต่ละส่วนราชการที่ต้องไปช่วยกันจัดระบบ แล้วก็ประสานงานให้สอดคล้องกันครับ
วิธีการนะคะเรียนขออนุญาตนะคะอย่าหาว่างั้นอย่างนี้เลยก็คือว่าถ้าถ้าเอาเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องของการลักลอบทำงานเนี่ยนะคะ
คือขากลับมาเนี่ยคือยังไงเขาต้องผ่านสถานทูตถูกไหมคะคือไม่สามารถจะดำเนินการซื้อตัวอะไรยังไงเองกลับมาได้ถูกไหมคะ
ขณะนี้คงจะเป็นขั้นตอนที่เราจะต้องแจ้งให้แรงงานไทยที่อยู่เกาหลีทราบว่าทางรัฐบาลไทยโดยส่วนราชการต่างๆเนี่ยก็จะร่วมมือกันดูแลเขานะฮะ
ตรงนี้จะเป็นมาตรการที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเขาเองครับเขาก็ควรจะต้องไปแจ้งที่สถานทูตไทยก่อนนะครับ ค่ะ
ซึ่งในส่วนของขั้นตอนที่มาถึงสมมุตินะคะว่ามีการประสานงานกับทางเกาหลีว่าให้มีการคัดกรองเนี่ยนะคะ
แล้วถ้า ถ้าเข้าลักษณะที่ต้องกักตัวไว้สิบสี่วันเนี่ย เกาหลีเขา พูดตรงไปตรงมานะคะคือเขามีพลังพอที่จะแบ่งคนของเขามาเพื่อทำตรงนี้ให้กับคนไทยร่วมกับสถานทูตไทยเหรอคะ
คือคืออันนี้เป็นเป็นหลักสากลฮะในการดูแลเรื่องของการระบาดของโรคติดต่อระหว่างประเทศตรงนี้นะครับคือเราจะถือหลักว่าไม่ว่าคนชาติใดก็ตามถ้าจะตรวจเจอว่าป่วยที่ไหนก็ต้อง ช่วยกันดูแลที่นั่นไปก่อนนะครับจนกว่าจะพ้นระยะ จนถึงขั้นที่ปลอดภัยก็สามารถที่จะให้เดินทางกลับค่ะประเทศบ้านเกิดได้ครับ เอ๊ะคุณหมอคะเรียนขอความรู้นะคะคือตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยวิธีปฏิบัติคือว่าถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่คนสัญชาติ
แล้วจะเดินทางออกจากประเทศเขาเนี่ยประเทศนั้นจะเป็นคนตรวจคัดกรองขาออกก่อนเลยก่อนขึ้นเครื่องบินใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้เป็นเป็นการขอความร่วมมือกันนะฮะแล้วก็ ในเกณฑ์ของการควบคุมโรคเนี่ยเราก็จะให้การสนับสนุนกันในการเหมือนกับเหมือนกับคน ขาเข้าก่อนนะฮะคนจีนที่มาที่เมืองไทยเนี่ย
ได้เหรอคะ เอ่ออันนี้ก็คงจะเป็นการขอความร่วมมือกันนะครับ
แล้วก็แต่ละประเทศก็อาจจะมีขีดความสามารถที่แตกต่างกันนะฮะ
แต่ผมเชื่อว่าที่เกาหลีนี่ก็คงจะมีความสามารถที่จะทำดำเนินการที่นี่ได้ครับ
คืออย่างนี้ค่ะเรียนขอความรู้ทางการแพทย์ค่ะคุณหมอ
คือในกรณีที่ออกมาเป็นข่าวแล้ว
โดยเฉพาะคนที่กลับมาในช่วงรอยต่อที่มีข้อถกเถียงกันเนี่ยนะคะ
คือคนที่กลับมาในช่วงรอยต่อเท่ากับว่าไม่ได้มีการผ่านการคัดกรอง
ก่อนขึ้นเครื่องจากเกาหลีกลับมาประเทศไทยเหรอคะ
ถึงมาตรวจพบว่ามีไข้แล้วก็ต้องแบบเหมือนกับมาตรวจละเอียด

เท่ากับว่าตอนต้นทางตอนขาออกมาเนี่ยไม่ได้ผ่านลักษณะแบบนี้เหรอคะ
อันนี้ต้องดูต้องดูช่วงระยะของการระบาดด้วยนะครับ
คือถ้าในประเทศหรือในพื้นที่ที่การระบาดอยู่ในระยะต้นเนี่ย
ก็อาจจะยังไม่ดำเนินการมากนักหรือยังไม่เต็มที่
แล้วก็พอเข้าสู่ระยะที่มันมีการระบาดเพิ่มขึ้นเนี่ย
อันนี้ก็จะต้องมีการขอความร่วมมือกันว่า

มันขึ้นอยู่กับศักยภาพทรัพยากรของแต่ละประเทศด้วยครับ
คุณหมอแล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยนะคะในส่วนของทางการแพทย์นะคะ
คือถ้าสมมุติตอนกำลังจะออกมาไม่มีไข้ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ
นั่งเครื่องบินไม่กี่ชั่วโมงกลับถึงบ้านเราก็ตรวจที่ขาเข้าบ้านเราอีก
ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยเนี่ยนะคะ
แต่ว่าไอ้ข้อมูลที่มันออกมาคือว่ามันก็อาจจะตรวจไม่เจอนะคะถูกไหมคะระหว่างนี้
ครับ ครับใช่ใช่ครับ คือตามธรรมชาติของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยก็จะมีระยะพักตัวแล้วก็ระยะช่วงที่ป่วยต้นๆที่อาการน้อยๆเนี่ย แล้วแล้ว
อันนี้ก็อาจจะยังไม่มีไข้ครับแต่ว่าในช่วงนั้นจะมีการแพร่เชื้อได้ครับ
ซึ่งอย่างนี้ต่อให้มีขาออกที่นู่นและขาเข้าที่นี่ก็แปลว่าอาจจะเล็ดรอด ก็ได้ถูกไหมคะ
คือไม่ใช่อาจจะมันมีแน่อยู่แล้วถ้ามันมีอย่างนั้นนะครับมันต้องเกิดขึ้นแน่
แต่เราก็จะมีมาตรการรองรับว่าพอกลับมาถึงแล้วเนี่ยก็จะต้องหาพื้นที่รองรับเขา
เพื่อให้เขาอยู่ในสถานที่ที่สะดวกปลอดภัยแล้วก็ไม่แพร่เชื้อให้คนอื่นถ้าเกิดขึ้นนะฮะ
โดยจะมีกำหนดระยะเวลาประมาณ สิบสี่ วัน และใน สิบสี่ วันนี้นะครับ มีอาการป่วยขึ้นมา
เขาไม่ได้เป็นผู้ติดเชื้ออย่างแน่นอนก็สามารถกลับบ้านได้ครับ
ค่ะเรียนถามคุณหมอแบบกังวลขั้นสุดนะคะคำถามแบบกังวลขั้นสุดก็คือว่า
ถ้ามาจากกลุ่มประเทศที่เป็นพื้นที่เสี่ยงเนี่ยนะคะคือจำเป็นไหมว่าต่อให้ขาออกมาตรวจไม่เจอ
ขากลับเข้าประเทศไทยขามาถึงประเทศไทยตรวจไม่เจอแต่ว่ากลุ่มที่มาจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ยจำเป็นต้อง
วันเนี่ยจำเป็นต้องอยู่ในพื้นที่ที่รัฐเป็นคนบริหารจัดการไม่ใช่พึ่งอ่าไม่ใช่พึ่งของแต่ละคนกลับไปต่างคนต่างอยู่บ้านอาจจะ
วันนะเราเชื่อใจกันนะคือมันควรจะเป็นแบบไหนคะ
อันนี้คงจะต้องอาศัยความร่วมมือของแต่ละคนนะฮะที่จะต้องร่วมกับรับผิดชอบต่อตัวเองแล้วก็สังคม
แล้วก็ยังเป็นประโยชน์เพื่อสุขภาพของเจ้าตัวและครอบครัวเขาด้วยนะครับ คือถ้าใครก็ตามที่เดินมาจากพื้นที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ค่ะ
มีการระบาดมากๆนะฮะอันนี้ก็ควรจะต้อง กักตัวเองไว้ประมาณสี่วัน
จนกระทั่งพ้นระยะและมีความปลอดภัยคือไม่ป่วยแล้ว
อันนี้ก็ค่อยกลับมาใช้ชีวิตตามสังคมในสังคมได้ตามปกติครับ
คุณหมอเรียนเอาเอาข้อข้อกังขาที่คนสงสัยนะคะ

อาจจะต้องแคบลงมาว่าเป็นกลุ่มคนไทยที่ลักลอบทำงานที่เกาหลี
คือค่าใช้จ่ายอะไรต่างถ้าจะต้องมีเนี่ย
คือรัฐเป็นคนออกให้หรือว่าเป็นของแต่ละคนเองคะ
ตามมาตรการที่ทางรัฐบาลโดยท่านนายกรรมตรี
กำหนดมาขนาดนี้ก็คงจะต้องเป็นภาระของทางราชการที่จะต้องดูแลเขาอะครับ อ่าซึ่ง
ซึ่งจริงก็คือเป็นมาตรฐานเดียวกันกับคนไทยในประเทศอื่น
หรือว่าต่อให้เป็นคนไทยที่ทำงานหรือว่ากลับมาใดก็แล้วแต่
คือถ้าเข้ารักษณะที่รัฐต้องดูแลก็คือรัฐดูแลถูกไหมคะ
ครับ อันนี้ก็คงจะคล้ายๆกับคนไทยที่กลับมาจากเมืองอู่ฮั่นนะครับเมื่อ

คุณหมอคะเบื้องต้นเราได้เวลากระชับ
แต่ที่ฉันได้ประเด็นสำคัญสำคัญขอบคุณคุณหมอสมบัติก่อนนะคะ

ขอบคุณค่ะพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

เป็นกำลังใจให้นะครับแต่ว่าในมุมหนึ่งเนี่ยระบบของเราเรามี
ทั้งหมดทำไมไม่ทำตามระบบปกติทำไมไม่ให้คุณอนุทินเป็นคนสั่งการทุกอย่างเพราะว่าตามกฎหมายฉบับ
มันสามารถสั่งกักกันได้เลยแล้วค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทุกอย่างเนี่ย
เป็นคนจ่ายรัฐไม่ต้องรับผิดชอบ

ถ้าอย่างนั้นเนี่ยหรือแม้แต่มาตรการกักกันเนี่ย

มันต้องทำทุกคนไม่ใช่เลือกปฏิบัติ
ผมว่าอาจจะต้องมีการทบทวนเรื่องนี้เพิ่มเติม
สิ่งที่เรารู้สึกว่าอยากจะให้เขารับฟังแล้ว
อาจจะเปลี่ยนแปลงคือเรื่องอะไรมากที่สุดคะ?
คืออยากให้มีการประกาศออกมาให้ชัดเลยว่า
ประเทศไหนเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงที่มีการระบาด

ทุกคนจะต้องถูกกักกันสิบสี่วัน
ไม่ใช่บ้านตัวเองใช่ไหมความหมายอย่างนี้คือไม่ใช่บ้านตัวเอง
สถานที่ที่รัฐจัดหาให้โดยรัฐเก็บค่าใช้จ่าย
แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นคนลักลอบทำงาน
หรือว่าเป็นอะไรใครคือให้ใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งใช่ไหม

ไม่ได้หรอกครับเพราะว่ารัฐเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งก็คือ
จะต้องไม่เลือกปฏิบัติต่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดเพียงเพราะเขาทำอะไรบางอย่าง
ต้องทำเสมอภาคและผมเชื่อว่าถ้าทุกอย่างเท่าเทียมกันหมด
ไม่มีใครออกมาโวยวายแน่นอนวันนี้เอาคุณอยากจะกลับจากเกาหลี
อะกลับมาเลยเรามีที่กักตัวให้อยู่แล้ว
แต่วันนี้มันกลับเลยมันเดินเข้ามาเลยมันไม่ได้ไปกักตัวไง
คนก็เลยตั้งคำถามว่าเราจะมีมาตรการรับรองยังไงบ้าง
แล้วประเทศอื่นด้วยคือทำไมในประเทศอื่นเขายังทำได้

ทำไมเพิ่งให้ทุกคนให้ความร่วมมือรับผิดชอบต่อสาธารณะ
โดยการไปกักตัวเองที่บ้านถูกไหมความหมายคืออย่างนี้ใช่ไหม
การขอความร่วมมือเนี่ยถ้าเขาไม่ให้ความร่วมมือเนี่ย
แล้วเขาเป็นคนที่ติดเชื้อเข้ามาเขาก็แพร่ระบาดได้เรื่อยสิ
ทำไมเราไม่ประกาศไปเลยว่าต้องกักตัวกักบริเวณ
และถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าประเทศทั้งหมดเป็นประเทศสุ่มเสี่ยงที่มีการระบาด

เอาขากลับก่อนอาจารย์เป็นไปได้ไหม

ว่าการขอความร่วมมือว่าให้กักตัวเองไว้ที่บ้านเนี่ย

คือเราเราเอาความคาดหวังไปทิ้งไปทิ้งที่แต่ละคน ถูกต้อง

อันนี้ก็ถึงเมื่อกี้ที่หมอสมบัติพูดยังไงฮะ
ว่าเขาพยายามที่จะวางระบบด้วย
คือเราไม่เราไม่คิดว่ายังไงตามเนี่ย

ชัดเจน ผู้ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยอาจจะต้องไปหัดเตรียมสถานที่ไว้เรียบ

แต่จริงก็คือสมัครใจช่วยกัน
แต่ว่าเราใช้วิธีการที่อยู่ด้วยกัน
แต่ไม่ไม่ปล่อยให้เป็นแต่ละคนไปทำอะไรที่แตกต่างตัว

ก็เท่ากับว่ารัฐก็อาจจะไม่ไม่ปล่อยปละละเลยหรือเปล่า

คืออาจจะทำโดยที่ไม่รู้ตัวนะไปแพร่ไปเผยแพร่เชื้อตัวเองหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ผมว่าไม่ได้มันก็ต้องมีมาตรฐานอันหนึ่ง

ไม่ได้กักกันก็ได้คือจำกัดพื้นที่อยู่ที่กัน
นะผมว่าต้องต้องมีแน่นอนอันนี้นะผมว่าชัดเจน

อยู่แล้วนะซึ่งอยู่ในแผนต้องจัดการได้เลยว่า

มีคนพูดว่าไม่ยากเลยเนี่ยใกล้สนามบิน
คือจริงหลักการคือที่ที่เราจะอยู่
ในต้นมันที่ที่แดงแดดดีอากาศถ่ายเทสะดวก

เพราะอยู่ในห้องประชุมห้องแท็กซี่อยู่ในที่ที่แออัดอย่างนี้

ที่เขาบอกว่าเป็นสนามหญ้าอะไรอย่างจีนนี่มันก็ฉลาดไปอยู่ใน เอาเลย แต่ผมว่ามีนะสถานที่ผมเชื่อว่ามีแน่นอน อาจารย์ เนี่ยว่า เอาสถานที่ราชการก่อน
เชื่อว่าก็สามารถจะหาได้นะหาได้แล้วก็ที่เมื่อกี้บอกทยอยกลับมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาจะอาจจะต้องไปที่เมื่อกี้ว่าสถานทูตไทยใน
เกาหลีจัดการก่อน สิบสี่ วันโอ้ยิ่งอันนี้ยิ่ง

ว่า สิบสี่ วันที่ในเกาหลีเองที่ว่าไปกักตัวเองเนี่ย

เพราะมันไม่ใช่สถานทูตไทยสามารถจะจัดการได้รับคนเป็นพัน
พันพันยังไงมันต้องประสานกับเกาหลีแล้ว
แล้วเกาหลีเจอปัญหาหนักมาก ของเขาก็แย่อยู่แล้วเหมือนกันใช่
คือผมเชื่อ ว่า ถ้าทำตามขั้นตอน เสนอยังไง เอาลองเสนอลอง
ผมเชื่อว่ากระทรวงหมอเนี่ยเก่งสธเนี่ยเก่งแน่นอน
แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ลงมือทำเนี่ยผมว่าจะต้องเห็นเป็นรูปเป็นร่าง

อยู่โผล่มาเป็นร้อยเนี่ยรักษาที่ไหนอะ ได้

โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยมันมีห้อง ประจำประจำจังหวัด
สามารถจะรับได้ที่บำราชก็จะรับได้ประมาณยี่สิบคน
ทางราชวิถีที่คณะแพทย์ก็จะช่วยได้ด้วยนะ
ศิริราชรามาจุฬาเนี่ยเขาก็จริงๆจะจะช่วยนะ
ถ้ามันล้นเบอร์จะยิ่งมันยังไม่ล้นเกินมือฮะ
จัดการได้หมดโรงพยาบาล ประจำศูนย์ต่างๆเขามีห้องเตรียมไว้แล้ว ผมคิด อาจารย์
ขออนุญาตแทรกนิดเดียวสมมุตินะคะถ้าเราใช้ในกรณีว่า
ถ้าเกิดการระบาดแล้วจำนวนคนที่เรากำลังพูดถึง
คือคนที่ต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลนะคะ

ยกตัวอย่างกรุงเทพกรุงเทพมีกี่เตียงคะ
เพื่อคนที่เป็นโควิดสิบเก้า
ก็ที่จริงมันก็จะทำได้หลายรูปแบบนะ
ถ้าเป็นห้องที่เรียกว่าชัดเจนดีมากเลยเป็น negative เดียวๆ

เซลล์ว่าอันนี้มีทั้งหมดประมาณแปดห้อง
บรมราชวิถีก็อาจจะมีแปดอะไรอย่างนี้นะ
โรงพยาบาลศรีราชก็อาจจะมีอีกสี่เขาเตรียมมานะ

เราสามารถจะจัดจะเรียกว่าเป็น cohort ward
ทำได้อีกดัดแปลงได้อีกคืออยู่ด้วยกันได้

ขอไม่เกินสามสิบวิ ขออะไรอย่างเดียวเลยตอนนี้ที่สำคัญ ครับ
คุณอนุทินชาญวิรากูลประกาศคำสั่งกักกัน
คนที่เข้ามาจากเกาหลีใต้ สิบสี่ วัน
ตามพรบโรคติดต่อขอคำสั่งเดียวเลยครับ

คือใช้กฎหมายที่มีในมือไม่ต้องรอให้ท่านนายกสั่ง

แต่ก็ต้อง ละมุนละม่อมหน่อยนะคะ

มันจะกลายเป็นแบบว่างัดกันเองระหว่างคนต่อคนนะคะ

คนกลุ่มนี้คนพูดถึงน้อยนะคะรับงานหนักอยู่
ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ อีกสักครู่บันเทิงไทยรัฐสวัสดีค่ะ ครับ ขอบคุณครับ